มาดูเรื่องของการพิสูจน์ดวงไฟประหลาดกันนะคะ ที่บ้านหลังหนึ่งที่บุรีรัมย์เพราะว่าโลกโซเชียลเขามีการแชร์กันเยอะเลยคลิปนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่า มันน่าจะเป็นดวงไฟของผีปอบ
นี่ไง นี่แห้ ละคือคลิปมันสามารถจับดวงไฟอันนี้มันย้ายเคลื่อนที่ได้แล้วก็เคลื่อนที่เร็วด้วยนะคะจากภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ โอ
ใครที่เห็นเนี่ยเขาก็เลยแบบมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะดวงไฟนี้มันเป็นดวงไฟอะไร

เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลตาจงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
แล้วก็นี่แหละชาวบ้านเขาตอบกันเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าไม่ใช่อะไรหรอก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านที่กล้องวงจรปิดสามารถถ่ายดวงไฟปริศนานี้ไว้ได้ค่ะ
อยู่ภายในหมู่บ้านโคกตาพรมตำบลตาจงอำเภอละหารทราย
ก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวแบบนี้นะคะ
หน้าบ้านและหลังบ้านเนี่ยมีการติดกล้องวงจรปิดเอาไว้

ส่วนบริเวณห้องน้ำนะคะมีการนำยันมาติดไว้แล้วก็ยังมีรอยปริศนา
อยู่บริเวณอ่างอาบน้ำและพื้นปูนที่หน้าบ้านด้วย

จากการสอบถามนายสอยจิมประโคนเจ้าของบ้านค่ะ
เขาบอกว่าคืนวันพระที่ผ่านมา
ตอนที่อยู่ในบ้านเนี่ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมากระทบบริเวณประตูหน้าบ้าน
เขาก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดเอาไว้เป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะติดเอาไว้หน้าบ้าน
แล้วเขาก็ต้องตกใจเพราะว่าภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิด
มันเป็นดวงไฟปริศนาลักษณะเหมือนมีหางด้วยเขาบอก

เออแล้วก็ลอยไปลอยมาอยู่ตรงหน้าประตูบ้านเขาก็บอกว่าไม่รู้จริงว่าดวงไฟนี้คืออะไร
เขายืนยันนะคะไม่ใช่แมลงไม่ใช่แสงของไฟฉายแน่นอน
ต้องเป็นดวงไฟของพลังงานบางอย่าง
เพราะเคยได้ยินชาวบ้านเล่ากันว่าเคยเห็นดวงไฟแบบนี้เนี่ยมันจะมีหางเป็นฝอยๆขาวๆด้วยถ้าเราดูตามภาพนี้นะคะ
เกิดขึ้นในลักษณะนี้ตอนกลางคืน
เขาบอกว่าพอเห็นดวงไฟแล้วโอ้โหขนงี้ลุกไปทั้งตัวเลยนะคะ ฟังเสียงของเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ
ทีนี้ ลบอีกสองสามครั้งก็ออกมา ออกมา มันคืออยู่เป็นวงกลมอย่างนี้แหละทีนี้มันมีหางมาทางหลังคนลุก เป็นหัวเลยใส่ทิ้นรอบวัน
ไม่ให้เขาเข้าไปทางไหนได้อย่างนั้นอย่างนี้หรอก
ทางเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าแสงประหลาดที่เจอเป็นดวงไฟผีปอบแน่นอนอันนี้เจ้าของ
บ้านเขาเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
อันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ